คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
คือเขาบอกว่าคนนี้เหมือนเป็นตำรวจหรือเปล่า
เพราะว่าแต่งกายเป็นตำรวจครึ่งท่อน
แต่ทำไมดูเหมือนเมาแล้วมีการเอาอาวุธปืนมาขู่ชาวบ้านด้วย

นี่เลยค่ะคุณผู้ชมในคลิปเนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อน
ว่าชายขาสั้นสีดำใส่เสื้อสีขาว
คือมันเป็นเสื้อที่มีโลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่
เหมือนเป็นขาสามส่วนสี่ส่วนนะกางเกงหรือว่าพับขาก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเขาเดินมา
มาคุยกับผู้ชายที่ไม่สวมเสื้อเห็นไหมคะที่ยืนหันหลังอยู่เนี่ย
หลังจากนั้นก็มีการชักปืนออกมาดูสิ
แล้วเหมือนกับขู่แบบสายปืนไปมา
ที่แรกในคลิปนี้มีผู้หญิงอยู่อีกคนนึง

แล้วดูสิคะคือผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีขาว
เขาก็มามีการเล็งปืนมาที่ชายไม่สวมเสื้อแล้วคุยกันต่อ
หลังจากนั้นเนี่ยคือพอเขาเก็บปืนแล้ว
ก็เหมือนกับเจรจาอะไรกันสักอย่างหนึ่งค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะกอดคอ
พาไปไหนฮะ พาไปไหนสักที่หนึ่ง
คือขึ้นไปที่รถเก๋งสีขาว
อันนี้เขาคุยกันที่โต๊ะไม้หินตรงนี้ก่อน
หลังจากนั้นเขาก็ไปที่รถเก๋งสีขาว
ทีนี้ทีมข่าวก็สอบถาม

คือนายชัดชนสุพีเมฆอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวฟังหมดเลยนะ
ว่าเนี่ยเกิดขึ้นตอนห้าทุ่มครึ่ง
ของเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา
คือตามเวลาในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
ตอนนั้นนั่งเล่นอยู่ที่หน้าร้านสแกงามหีบศพ
อยู่ในซอยสแกงามบางขุนเทียนนี่แหละ
ผู้ชายคนที่เข้ามาแล้วใส่เหมือนกางเกงขาสามส่วน
เสื้อสีขาวเนี่ยนะมีโลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ใส่กางเกงขาสามส่วนสีดำเนี่ยค่ะ

แล้วตอนนั้นผู้ที่ประสบเหตุก็คือคุณชัดชน

เขาบอกประมาณห้าทุ่มครึ่งของวันที่สามมีนาคม
ใช่เสร็จแล้วพอยืนคุยกับผู้หญิงอยู่จู่
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ก็ควักปืนออกมาครับ
พอผู้หญิงเขาเห็นเขาก็เดินหนีออกไปก่อน
แล้วชายเสื้อขาวเนี่ยก็เดินมาถามนะ

ตอนนั้นเนี่ยคุณชัดชนบอกว่า

หรืออาจจะเป็นเสียงมาจากงานวัดหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผู้ชายเสื้อขาวอะค่ะ
เขาเอาปืนมาแล้วก็ยิงหนึ่งนัด
คือยิงออกไปห่างจากจุดที่ยืนอยู่เนี่ยสักประมาณยี่สิบเมตร
เขาบอกว่ายิงเหมือนยิงขึ้นฟ้าต่อหน้าคุณชัดชนเลย
ตอนนั้นยิงข้างหน้าก่อน ยิงข้างหน้าก่อน ยิงข้างหน้าก่อน
หลังจากนั้นก็มีการแกว่งปืนไปมาแล้วก็ยิงขึ้นฟ้า

กอดคอพาเดินไปที่โต๊ะหิน
แล้วประโยคที่บอกว่าเหมือนกับเขาพูดอะไรกันสักอย่างหนึ่งน่ะ

ว่าอะไรฮะ เห็นไหมราหูอมจันทร์ถึงได้ยิงปืน
นี่ ใช่ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปนั่งในรถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่ข้างทางอะค่ะ
คุณชัดชนบอกว่าโอ้โหตอนนั้นผมตกใจมากเลยผมกลัว
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อยว่าผู้ชายคนนี้
ที่ใส่เสื้อขาวแล้วมีโลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ด้านซ้ายนั่นน่ะ
เขาคือใครคือเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงไหม
คือคุณชัดชนเปิดเผยมาแบบนี้บอกว่า
เป็นตำรวจชุดสืบสวนของสนท่าข้าม
ชักปืนออกมาข่มขู่เขาแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัด
แล้วคุณชัดชนเก็บอะไรไว้รู้ไหมคุณ
ปลอกกระสุนไว้สองปลอกเอาไปเป็นหลักฐาน
แต่การไปแจ้งความคงไม่กล้าไปแจ้งความที่สอนอท่าข้ามหรอก

ก็ไปแจ้งความไว้ที่สนสแหมดำในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ว่ายืนยันว่าเป็นดาบตำรวจชุดสืบสวนของสนท่าข้าม
แต่ว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้เนี่ยนะคะ
ทางตำรวจก็มีการนัดผู้เสียหายก็คือคุณชัดชนเนี่ยนะ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมที่สนสแหมดำด้วย
ตอนนี้คุณชัดชนบอกว่าโอ้โหกลัวเหลือเกินเหมือนกันว่า
จะไม่รับความเป็นธรรมแล้วก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับว่าตำรวจนอกเครื่องแบบ
หรือว่าใส่ครึ่งท่อนแบบนี้ตอนที่มาก่อเหตุเนี่ย
อยู่ในช่วงเวลาทำงานหรือเปล่าหรือว่าเหตุใดถึงมายิงปืน

ราหูอมก็เลยต้องยิงปืนรวมถึงเมาหรือเปล่า
ที่อาการเมาต้องตรวจสอบเรื่องแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
เพราะว่าเวลาที่เราไหว้ราหูหรือแต่ก่อนที่มีความเชื่อราหูอมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ต้องตีคล้องเปล่าตีกรองอะไรทำให้เสียงดังนะครับ